กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามมาร์ทจุธาวุฒิกันหน่อย
เขามีการโพสต์ระบายถึงความในใจประมาณว่าไปเจอเพื่อน
แล้วเพื่อนไม่ทักถ้าเป็นคุณคุณโกรธไหม?
ก็โกรธนะแต่ว่าทำไมถ้าเห็นหน้ากันจังแล้วไม่ทักอันนี้โกรธ
แต่ว่าถ้าแว๊บหรือทำธุระอะไรอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่
เขาบอกว่าเขาน้อยใจแหละนะคะ

เพื่อนไม่ค่อยทักอย่ามาทักดิฉันฉันไม่ยุ่งกับใคร
เขาบอกว่าเจ้าตัวเกิดอาการน้อยใจหรือเปล่า
วันนี้ไปเจอเพื่อนสนิทมาโดยบังเอิญ
เจอกันทำเป็นไม่ทักไม่เห็น
อยากบอกว่าอึ้งมากไม่เจอกันนานเปลี่ยนไปมาก

มาถึงวันนี้อยากบอกคนคนนั้นว่า

เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกันจบนะ
วันนี้จบจริงเจ็บจริงนะ
ก็ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้ด้วยตัวเองแหละ
พร้อมทั้งชี้แจงเหตุผลที่พักหลังมานี้ค่ะ
ไม่ค่อยได้เห็นอยู่ร่วมแก๊งฮอร์โมนสักเท่าไหร่
จนหลายคนสงสัยไปว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
แก๊งแตกหรือเปล่าไปถามมาร์ทดีกว่าค่ะ

ผมว่าแต่ละคนก็แยกย้ายกันทำงานมากกว่าครับแบบ
แต่ละคนมันก็มีผลงานของตัวเองอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็ยังเจอกันปกติครับถ้ามีเวลาว่างตรงกัน

พิมพ์ไปในกรุ๊ปว่าจะนัดเจอกันแล้วเวลาแบบ
มันก็ไม่ครบหรือมันไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้ครับ
คุยกันอยู่เรื่อยครับไม่ได้ทะเลาะกันครับรักกันดีครับ
ทำงานนะครับแต่ก็แล้วแต่โอกาสมากกว่า
เจอโอบเจอน้องแบงค์เจอท็อปแท็บอะไรอย่างนี้

เอาเป็นว่าเรามาโฟกัสเรื่องใหม่ดีกว่าเพราะว่า
เมื่อประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วมาร์ชจุฑาวุฒิเขาเพิ่งลงรูป
เพื่อนสาวคนสนิทหรือว่าหวานใจนะคะน้องจูนนะคะ
เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันแต่จริงแล้วไปเที่ยวกันมาตั้งแต่ประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายนแล้ว
มาลงรูปแฟนคลับก็มาขอรูปคู่บอกว่ามีอะไรดูดีกว่า
ดูรูปคู่ อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้เขาก็มีความสุขดี ทำกลบโพสต์เก่าเปล่า
ส่วนน้องจูนเองเขาเป็นสาวนอกวงการดีกรีเป็นดรัมเมเยอร์นะคะของธรรมศาส
วมไปถึงตอนนี้เธอก็เป็นแอร์โฮสเตจด้วย นี่ไงประวัติโปรไฟล์นะจ๊ะ
แฟนคลับรับรองไม่มีอีอะแน่นอนอิดออดแน่นอนนะคะเห็น